โดยเฉพาะผลงานของทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนาม
ที่ตอนนี้หลายคนมองว่าเวียดนามเขาเป็นที่หนึ่งของอาเซียน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของผลงานของทั้งคู่

แต่ที่ว่าจบเส้นทางไปแล้วก็คือทีมจากชาติอาเซียนนี่แหละ

ซึ่งเวียดนามก็เป็นทีมที่สามารถเข้าสู่รอบลึกที่สุดได้นะคะ

แต่ว่าสุดท้ายก็ไปแพ้ทีมชาติญี่ปุ่น
ซึ่งถ้าใครได้ดูเกมที่เวียดนามแข่งกับญี่ปุ่นคือ
สูสีนะมีลุ้นมีโอกาสที่จะชนะด้วย
แต่ว่าสุดท้ายญี่ปุ่นมาได้ประตูชัยจากจุดโทษ
เวียดนามไปนะครับด้วยประสบการณ์ที่เก่ากว่านั่นเอง แต่พอเรามาพูดถึงเรื่องของผลงานของทีมในย่านอาเซียนเนี่ยแน่นอนครับ
กับเวียดนามก็ถือว่าเป็นสองทีมตัวท็อปแหละ
ที่ไปทำผลงานได้ดีในเอเชียนคลับที่ผ่านมา

ส่วนเวียดนามตกรอบแปดทีม
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าผลงานของทั้งสองทีมนั้นเป็นอย่างไร
ถ้าดูจากโดยรวมแล้วในการแข่งขันอาเซียนครับเวียดนามเนี่ยนะครับ
ก็เอาเข้าไปอาเซียนครับคือรายการก่อนเอเชียนครับ

คือเอเชียนคลับเนี่ยเราตกรอบสิบหกด้วยการแพ้จีน
นำก่อนแต่สุดท้ายโดนจีนยิงคืนสองลูกแล้วตกรอบส่วน
แต่ที่จะให้ดูก่อนเนี่ยคือภาพมันมาแล้วไปดูอาเซียนคลับกันก่อน
คือเวียดนามสามารถคว้าแชมป์มาได้
แล้วก็เก็บชัยชนะตลอดทวนาเมนต์ในหกนัดแล้วก็เสมอสองนัดไม่แพ้ทีมใดนะครับ
ส่วนไทยเนี่ยไปได้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศแต่เราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ
เพราะว่าชนะไปสามนัดแล้วก็เสมอสามนัดคือที่ตกรอบเนี่ยด้วยอเวโกในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ฉลองแชมป์แบบยิ่งใหญ่อย่างนี้แหละซึ่งเราหวังว่าจะรักษาแชมป์ให้ได้สมัยที่สามให้ได้
ส่วนทางด้านเวียดนามเนี่ยเข้ารอบ สิบหก ทีมผ่านรอบ สิบหก ทีมไปได้ด้วยการเฉือนเอาชนะจอร์แดนในการดวลจุดโทษ แต่จ
จริงก่อนที่เขาจะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมตอนรอบแบ่งกลุ่ม
กว่าเขาจะผ่านมาได้นี่ก็โอ้โหคือจับเหมือนกันนะ

เพราะว่าต้องมาวัดกันถึงขั้นว่าใครได้ใบเหลืองใบแดงเยอะกว่า
เพราะว่าถ้าดูผลงานในทวนาเมนต์ล่าสุดนะครับ
เวียดนามเนี่ยชนะแค่นัดเดียวนะครับในเก้าสิบนาทีนะ
ก็คือชนะเกมเดียวในเกมที่ชนะเยเมนเนี่ยสองต่อศูนย์
แล้วก็ไปชนะจุดโทษอย่างที่ผมบอกในรอบสิบหกทีม
ส่วนไทยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนัดก็เทียบเคียงกันแล้วจริงๆผลงานก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับ

ส่วนไทยนะตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ
แต่ถ้าดูในทีมชุดระดับเยาวชนลงมานะ
ดูแล้วเวียดนามก็ถือว่าดีกว่า

ส่วนเอเชียนเกมอย่างที่ทราบกันดี
ครั้งล่าสุดเนี่ยเวียดนามก็คว้าอันดับที่สี่ได้สำเร็จ
ส่วนไทยนั้นตกรอบแรกนะครับ

เพราะว่าปีที่แล้วผลงานของเวียดนามแพ้ไทยทุกรายการ
สิบเก้า ซึ่งเป็นรอยต่อสำคัญระหว่างทีมชุดใหญ่กับเยาวชนของเวียดนามเลยนะคะ

แล้วตกรอบแรกแบบไม่มีคะแนนเลยนะ
ขณะที่ไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
ไทยตกรอบด้วยการมีสามคะแนน
ส่วนเวียดนามเนี่ยมีเพียงแค่คะแนนเดียว
ก็ถ้าดูในรุ่นเยาวชนเนี่ยต้องมองว่าเรานั้นดีกว่านะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องลองดูอีกทีว่าพอมาเทียบเคียงเรื่องผลงานแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร